เชื่อว่าหลายคนนี้นะคะยังดีนะ

ไม่ดึกมากแฟนนางงามตั้งตารอกันแล้วเชียร์มันมาก

นางงามในดวงใจของใครหลายคนจริงคุณผู้ชมค่ะ
และเมื่อวานนี้น้องก็ทำได้เต็มที่นะคะ

เมื่อคืนนี้ใครที่เชียร์อิงฟ้าอย่างที่บอกไปว่า
เมื่อสักครู่ที่เราจำลองเนี่ยคือวินาทีที่น้องจับมือกับบราซิล
ลุ้นอยู่ว่ามงจะลงที่ใครคุณผู้ชม

แต่ท้ายที่สุดแล้วถึงแม้ว่ามงจะลงที่บราซิลนะคะ
แต่ว่าอิงฟ้าชนะใจคนทั้งประเทศไปดูคลิปกันเลยค่ะ
นี่เรื่องจริง

มิสแกรนด์คนใหม่ด้วยนะครับ
Miss Grand Brazil! บราซิ ล หัวใจ ยินดี กับมิสแกรนด์คนใหม่
ด้วยนะคะมิสแกรนด์บราซิลนั่นเองค่ะแต่ว่าตัว
แทนไทยของเราน้องอิงฟ้าวราหะ
ทำได้สมศักดิ์ศรีสมมงที่สุดแล้วคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
หลายคนบอกโอ้โหภูมิใจในตัวอิงฟ้ามากจริง
เมื่อคืนนี้ค่ะทุกรอบทำผลงานออกมาได้ดีสุดเลย
ไม่ว่าจะเป็นตอนเปิดตัวชุดสปอร์ตแวร์
โอ้โหท่าอะไรขนาดนั้นนะคะ
ชุดราตรีที่หลายคนตรึงตราตึงใจ

ชุดราตรีเนี่ยตัดสินสีอะไร

ดีไซเนอร์ไทยออกแบบให้ด้วยสุดยอดจริงเลยนะฮะ
รวมไปถึงนี่นะออกมาแบบนางพญากางปีกมาเลย
อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนกังวลใจก่อนที่น้องอิงฟ้าจะไปอินโด

หลายคนบอกว่าทุกอย่างไม่ห่วงน้องเลย
คุณผู้ชมได้เห็นกันไปแล้วกับตาฟังกับหูกันไปแล้ว
สุดยอดผ่านไปได้ด้วยดีนะคะในหัวข้อยุติความรุนแรงแล้วก็สงคราม
หรือจะเป็นการตอบคำถามในรอบห้าคนสุดท้าย
อย่างที่บอกไปว่าน้องก็ออกตัวชัดเจนว่าน้องไม่ได้เชี่ยวชาญภาษาอังกฤษ

เราเห็นความพยายามของอิงฟ้าที่พัฒนาตัวเองในทุกวันจริงนะฮะ
ไม่ใช้ล่ามจริงเวทีนางงามเราสามารถเรียกล่ามขึ้นมาพูดได้
แต่เธอขอพูดเองตอบเองเป็นภาษาอังกฤษ
ดูมั่นใจแล้วก็ไม่ตื่นเวทีด้วยคุณผู้ชม

แม้ว่าเวทีนี้หลายคนบอกว่าเป็นเวทีของบ้านเรา
เพราะเจ้าของลิขสิทธิ์คือคนไทยคือพี่นวัด
แต่ไม่ง่ายเลยคุณผู้ชมเพราะว่าอะไร
สาวงามแต่ละประเทศทั้งสวยแข็งเก่งทุกคนเลย

โอ้โหสวยสูงทั้งนั้นเลย
อย่างที่บอกไปว่าน้องอิงฟ้าเนี่ยตัวเล็กนิดเดียว
แต่ตัวเล็กคือสมส่วนนะคุณผู้ชม
มีแฮชแท็กด้วยมีแฮสแท็กขึ้นมาบอกว่าอะไร

อกจากจะคว้าตำแหน่งรองอันดับหนึ่งกลับบ้านมาได้แล้ว
อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของอิงฟ้ากลางปีกมาเลยจ้า

ชุดประจำชาติยอดเยี่ยม

ถูกต้องแล้วค่ะชุดนี้เลยนะคะ
ยี่สิบสอง อย่างที่บอกไปไม่พลิกโผล่ค่ะ
นอกจากความสวยที่เขาสวยมากอยู่แล้วนี่นะ
สาวงามจากบราซิลคนนี้ยังเก่งมากอีกด้วย
พูดได้ สี่ถึงห้า ภาษาเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเธอด้วยจริงนะคะ
สวยเก่งสมมงยกทีม
ใช่ สุดยอดนะคะ สุดยอด
ส่วนน้องอิงฟ้าเดี๋ยวจะบินกลับมาต้นเดือนหน้านะคะ
ก็เดี๋ยวมาเฉลิมฉลองเนี่ยบันเทิงไทยรัฐก็เตรียมจีบมาออกรายการสดอีกนะ
เขานะมิสแกรนดเขาจะมีท่านี้ท่าประจำ

Number one in the world นี่ท่าประจำของเขานะ

เอาล่ะเรื่องของนางงามผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ